น้องสาวของผู้ที่เคยถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่
ได้เข้าแจ้งความกับตำรวจกองปราบปราม
ให้ช่วยตรวจสอบการเสียชีวิตของพี่สาวที่จังหวัดขอนแก่น
หลังญาติพบว่ามีเงื่อนงำแล้วก็ไม่เชื่อว่าจะเป็นการผูกคอตายเอง
โดยจากเหตุการณ์ที่นางมุกดาเตโชอดีตผู้โชคดีที่ถูกรางวัลที่ หนึ่ง เมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้ว
ผูกคอตายห่างจากบ้านพักเพียงสามร้อยเมตร
ประกอบการตายมีเงื่อนงำในหลายประเด็น
ก็ทำให้นางมัธนาเตโชซึ่งเป็นน้องสาวเข้าร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนกองปราบปราม
เรียกร้องให้เปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรพระยืนจังหวัดขอนแก่น
ทำคดีหลังจากที่ไม่มีความคืบหน้ามานานกว่า สอง เดือน
โดยนางพัฒนาเล่าว่าพี่สาวได้หายตัวออกจากบ้านที่จังหวัดขอนแก่น
ตั้งแต่วันที่ เก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
และมาพบเป็นศพผูกคอเสียชีวิตในทุ่งนา
ห่างจากบ้านเพียงสามร้อยเมตรในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม
ซึ่งญาติก็พบข้อพิรุษเกี่ยวกับระดับความสูงของต้นไม้ในจุดเกิดเหตุ
ประกอบกับก่อนหน้านี้นางมุกดาเพิ่งผ่าตัดนิ้วในถุงน้ำดี

วกกับผลชนสูตรศพพบว่านางมุกดาฟันหัก
ทำให้เชื่อว่าไม่ได้ผูกคอตายเองอย่างแน่นอน
ขณะเดียวกันยังมีพยานเห็นว่านางมุกดาอยู่กับผู้ต้องสงสัยก่อนหายตัวไป
และสาเหตุการเสียชีวิตน่าจะมาจากเรื่องเงิน
เพราะว่าจากการตรวจบัญชีธนาคารย้อนหลัง
พบมีการถอนเงินจำนวน เจ็ดแสนบาท
และมีการจำนองที่ดินอีกจำนวนหนึ่ง
ทั้งนี้จากการตรวจประวัติผู้ต้องสงสัยเคยถูกจำคุกคดียาเสพติดมาแล้ว
อีกทั้งยังคลุกคลีอยู่กับตำรวจภูทรพระยืนอีกด้วย
จึงอยากให้ตำรวจกองบังคับการปราบปรามเข้ามาดูแลคดีนี้อย่างเร่งด่วนครับ